ใช่ก็โฟกัสที่ทำงานบนเครื่องบินอย่างเดียวค่ะ

คิดถึงไหมลึกๆไหม
คิดถึงคิดถึงมากแต่ก็ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ดีที่สุดก่อนนะคะ เหมือนระหว่างนี้ก็มีคนติดต่อไปบ้างเรื่องงานกับงานละค
ช่วงแรกๆก็พอมีนะคะแต่ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
เพราะเขารู้ว่าของนิ้งนี่คือก็จะขอพักเลยอะค่ะ
แบบนี้พอจะมีโอกาสแวบไปแบบว่าสัก รับชงรับเชิญ อะไร อืม
ให้แฟนๆ ได้แบบหาย คิดถึงบ้างไหม คะ ยังตอนนี้ ตอนนี้ยังอะค่
ยังยังเลยยัง สิบสาม เรียกว่าห่างหายไปกี่ปีคะพี่
เกือบสิบสามปี สิบสาม ปีดีกว่า ไม่มีผลงานด้านบันเทิงเลย
ก็มีเป็นสัมภาษณ์อะค่ะแล้วก็มีเป็นแบบออกรายการนิดหน่อย
แต่ตอนนี้ก็คือตัดเลยอะค่ะ เพราะว่าอยากทำงานบินอย่างเดียว
เพราะว่าตารางบินก็ค่อนข้างจะแน่นเนี่ยค่ะ พี่นิ้งจะละจะรับอะไรให้ แฟนๆเห็นบ้าง ยัง ยังยังเลยค่ะ
ยังยังค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเคยพูด เรียกว่าลาวงการเลย
ไม่ใช่ว่าเพราะรวยแล้วหรืออะไรไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ
เฉพาะหญิงนะคะเพราะว่าเป็นคนเวลาอยากทำอะไร
ก็ทำให้ได้ดีที่สุดนะคะและยิ่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ไม่ใช่แค่แบบเราสอบได้แล้วก็ไปบินเลย
แล้วก็เดินสวยแต่ละวันไม่ใช่ค่ะ
หนังสือเราต้องพกทุกวันนี้ถ้าใครเห็นกระเป๋าเนี้ย
ที่เอามาด้วยนี่จะมีพกหนังสือมาอ่านตลอดเวลา
เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหนัก สำคัญมากอะค่ะ
ทุกๆวันเราต้องเจอผู้โดยสารไม่สบายเราเจออะไรต่ออะไร
เราจะได้ดูแลผู้โดยสารได้ดีที่สุดอย่างเงี้ย
ใช่ ด้วยความเป็นเป็นแอร์โฮสเตสเวลาขึ้นเครื่องยังมีแบบว่าแฟนคลับอะไรจ
มีค่ะก็ยังมีถ่ายรูปก็ขอถ่ายรูปกันก็ถ่ายรูปอะค่ะ
พี่นิ้งในขณะที่เราอยู่เป็นดาววงการมานานแล้วแต่คนส่วนใหญ่ยังยังจำเราได้ ก็
ดีใจดีใจมากๆค่ะก็คือ ก็เดินเข้ามาแล้วก็พี่นิ้ง
ส่วนมากจะเป็นคุณแม่นะคะ ส่วนมากจะเป็นคุณแม่แล้ว สี่สิบ อัพแล้ว
ก็จะเนี่ยพี่นิ้งพี่นิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปกับลูก
เพราะลูกอยากเป็นแอร์โฮสเตสอยากเป็น cabin crew อยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ก็จะขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยมีน้องคนหนึ่งตอนนั้นเรียนเรียนปริญญาตรี
วันนี้เป็น Cabin Crew แล้วค่ะ เป็นลูกเรือของ Air Asia
แล้วเขาก็ให้ดูรูปตอนที่เขาเป็นเป็นผู้โดยสาร แล้วบิน flight ภูเก็ตกับนิ้ง
แล้วเขาก็ขอถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะวันนี้เขาเป็น cabin crew
เขาก็เอารูปมาให้ดูเขาบอกว่าพี่นิ้งจำรูปนี้ได้ไหมบอกจำไม่ได้ก็บอก
พี่นิ้งแหละทำให้หนูอยากเป็นลูกเรือ
ล่าสุดเหมือนพี่นิ้งก็ครบรอบแต่งงานสิบปีแล้ว ใช่

ธันวา ใช่ ธันวาสิบเอ็ด เป็นไงบ้างคะสิบเอ็ดปีเห็นยังหวานกันเหมือนเดิม
ก็ดีนะคะเราเป็นคู่ที่เรียบๆง่ายๆไม่ต้องไม่หวือหวาม
เรามีความสุขในทุกๆวันที่เราได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างคนต่างทำงานกลับมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ยังบิน ด้วยกันไหม ไม่มี ไม่บิน

แต่ก็ดูแลกันและกันตลอด ใช่

ทุกอย่างก็คือทำทุกอย่างแล้ว
แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ตอนนี้ก็ก็เลยวัยแล้วเนาะสี่สาม

ไม่เกี่ยวค่ะตอนนั้นบริษัทคือ
ดีมาก ให้โอกาสนิ้งได้พัก

ก็ไม่ติดก็ไม่ไม่

พอเราหยุดทำเราก็มีความสุขมากขึ้น

หลานก็ดูแลตั้งแต่สี่เดือน
ตอนนี้หกขวบกับอีกหกเดือน

เนี่ยค่ะ ไม่ ใจจริงก็ไม่อยากมีอยู่แล้วเหรอ

ก็เลี้ยงหลานแต่หลานก็จะเรียกนิ้งป๊าป๊า
เรียกนิ้งหมาม้าเรียกสามีว่าป๊าป๊า
เรียกคุณพ่อคุณแม่เขาซึ่งเป็นน้องชายนิ้ง

ไม่ใช่ค่ะเขาจะมาทุกๆเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง

เพราะสามีพูดคำนึงขึ้นมาก็เลยหยุดทุกอย่างเลย
เขาบอกว่าเราควรจับมือกันและอยู่ด้วยกัน

ค่ะค่ะ อื กับลูกค้าในครอบครัว

เพราะมันเป็นคู่ของอีกอีกอีกอีกอีก

ก็คือเขาเป็นการตัดสินใจของคู่เขาเอง

สาว พี่สาว พี่สาว ปรึกษาไหมคะ?
ก็ ทุกวันนี้มีความสุขดี

แล้วก็ไปรับลูกกลับบ้านสี่คนสี่สาว

สั่งอาหารให้แม่ครัวทำ
และบุโกะทำให้ทานเสร็จแล้วก็ขับไปส่งที่สตรีวิทย์กับราชินีก็ไปส่ง

ที่ที่ที่ได้คุยกันที่ได้เห็นที่ได้เจอกันเดี๋ยววันอาทิตย์ก็จะเจอกันอีกกับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาดูมี แบบเออปนิลบาย
กิริยาอะไรบ้างไหมคะกับ น้อง สาว อื ม
พี่สาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ขอไม่ตอบได้ไหมคะเพราะว่าต้องไปถามพี่เขาเองดีกว่าเนาะ
ถามเราเราตอบไม่ถูกแล้วก็เดี๋ยวก็บาปเราอีก

ใช่แต่หลานๆมีความสุขดีอะค่ะทุกวันนี้เขาถ้าอยากเข้าไปดูเข้าไปดูใน Facebook ของคุณคนึงนิดอะค่ะ
ก็หลานๆก็มีความสุขอยู่กับคุณแม่แล้วก็ไปรับไปส่งไปโรงเรียนก็มีความสุขดี
อันนั้นไม่รู้อะค่ะไม่ได้ถามเขาเพราะว่าเด็กน้อยอยากให้เขาตั้งใจเรียน
พอเจอหน้าส่วนมากจะถามว่าเรียนเป็นยังไงบ้าง สอบถึงไหนแล้ว เป็นยังไงเรื่องเรียน
เด็กก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนดุเรื่องเรียนมาก
นี่ เองมีโอกาสได้ให้กำลังใจหรืออะไรไหมคะเพราะข่าวที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหลายอย่างมากเลย อืม
คือเราทำตัวเป็นกลางมากกว่า แล้วก็อยู่กับเขา แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นป
กติอะค่ะ หมายถึงไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย
เราจะไม่พูดถึงต่อหน้าเด็กๆเราไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเราจะรู้กันและกัน
คือเอาง่ายๆพี่ยุ้ยเจยุ้ยเนี่ยคือโตมาด้วยกัน ตั้งแต่เด็ก ค่ะ
นิ้งเป็นป๊าป๊าเป็นคนโต แล้วเจยุ้ยเป็นคนที่สอง
แล้วก็เราจะโตมาด้วยกันโดยที่อาม่าคุณย่าเลี้ยง
เราก็อยู่ด้วยกันแค่มองตากันก็รู้ไม่ต้องพูดอะไรกันก็พอ
รู้อยู่แต่ว่าไม่ได้พูดเรื่องนี้กันเลยตั้งแต่มีข่าวมา
ไม่พูดพี่ยุ้ยก็เป็นผู้ใหญ่มากเขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆเขา
เขาเขาอยากให้ดูแลลูกเขาให้ดีที่สุดอยากให้ลูกเขาได้เรียนที่ดีที่สุด
อยากให้เรียนมากที่สุด ปิดเทอมก็อยากให้เรียนพิเศษมากที่สุด
อย่างเงี้ย แต่พี่ในส่วนตัวพี่เคยเห็นเขามีอยู่พร้อมหน้ากันบ้างไหมคะ เขายังอยู่ด้วยกันอืม ขอไม่บอกได้ไหมอะคะ
ไม่บอกไม่พูดได้ไหมคะเรื่องนี้ขอไม่พูดดีกว่า
มันไม่มันไม่โกหกวันที่มันไม่อะไรก็ไปดูกันก่อน
เออนั่นแหละค่ะขอบคุณ ค่ะ ค่ะขอบคุณ มากค่ะ